คุณผู้ชมคะเรื่องความ แล้วก็ล่าสุดคือเจ้าอาวาสวัดมรณภาพนี่คือนี่คือรายที่หกนะคะ
แล้วหมอดูก็ทักด้วยว่าจะมีรายที่เจ็ด
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่มีคนตายต่อเนื่องหรือว่าตายซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ครับ
คืออาถรรพ์ของต้นไสที่ถูกตัดมีอายุเป็นร้อยปีอยู่ที่หน้าวัดสะขุด

ผู้ใหญ่บ้านให้คนงานตัดกิ่งออกไป

เพราะว่ากิ่งต้นไสไปบดบังเจดีใส่อัฐิของพ่อผู้ใหญ่บ้าน

แต่ว่าตอนที่ไปตัดกิ่งต้นไสเนี่ยไม่ได้มีการบอกให้ทางวัดรู้
ไม่ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษ

ชาวบ้านล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิต
อาทิตย์เดียวเนี่ยเสียชีวิตไปสี่ศพ
พอหลังปีใหม่หนึ่งมกราคมเลย
นายสังเวียนรื่นลาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเสียชีวิตเป็นศพที่ห้า
ล่าสุด สิบสาม มกราคม พระครูวชิรกิจโสพลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ท่านเจ้าอาวาสวัดสะขุดรูปปัจจุบันก็มรณภาพด้วยโรคประจำตัว

ละอองมุ้ยเมียงอายุเจ็ดสิบหกปีชาวบ้านสะขุดบอกว่า
ก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกี่ยวกับการไปตัดต้นไทรโดยไม่บอกกล่าวหรือเปล่า
รู้แค่ว่าก่อนหน้านี้หมู่บ้านทำบุญเจ็ดวันให้กับผู้เสียชีวิต
ตักบาทแล้วก็เทน้ำทิ้ง
โบราณบอกว่า บางทีทำอะไรไม่ดีในพื้นที่คือต้องไปขอขมาลาโทษอะไรกันด้วย
แล้วก็อาถรรพ์ของต้นไสเนี่ยอาจจะส่งผลหรือเปล่า
อันนี้ชาวบ้านบอกว่าคือไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
แต่ชาวบ้านเขากังวลกันนะคะว่าใช่อาถรรพ์ของต้นไสต้นนี้ไหม
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
ที่วัดสะขุดค่ะอยู่ระหว่างจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ
พระครูวชิรกิจโสพลท่านเจ้าอาวาส
วัดสะขุดด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
แล้วเขาก็ถามว่าได้กล่าวไหมกล่าวจ้ะเราก็ลุกกับเทวดาหรือผีสางนางไม้เราก็ขอขมานะเราไม่ได้ทำลาย
เราเพียงเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะ เราไม่คิดทำลาย เออถ้าเราไปตัดหมดเลยจ้ะไปอย่างนี้คือตกแต่งนะ
มันยื่นออกมาถึงเมนมั่งยื่นมาปิดถนนทางหนทางมั่งไม่ไม่มีภูมิทัศน์อะไรที่จะมองเห็นมั่งมันบังหมดนะ
เราได้ตกแต่ง ถ้าเป็นอะไรก็ อาตมานี่เป็นคนแรกใช่ไหม นี่อาตมาคนแรก นะเพราะอาตมาตัดคนแรก
ตัดตั้งก็ยังที่เขาไม่ตัดนี่นะ ตัดก่อนนั้นนะอาตมาตัดก่อนนั้นเยอะกว่านี้นะอาตมาตัดกับพระกับพระเนรนี่นะ
ไม่มีใครเป็นอะไรทุกคนเลยอย่าไปงมงายกับสิ่งนี้ นั่นแหละ คนที่ทำดีคิดดี
หมอวินิจฉัยทุกคน
ท่านรักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้ตัดแค่ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ทำพิธีแล้วด้วย
ก็เลยไปจุดทูปไปขอขมาลาโทษแล้วก็ไปดูที่ต้นไสหน่อยนะคะ

เจ้า ขอบารมี ขอทรัพย์คุ้มครองคนทั้งหมู่บ้านเนี้ยให้อยู่เย็นเป็นสุข ที่สิ่งที่เขาเอ่ยกันมาว่าเป็นเพราะต้นไทรลูกขอตรงนี้ว่าไม่เป็นความจริง ต้นไทรต้นนี้มีแต่รักษาบารมีคนในหมู่บ้านนี้
นี่ค่ะก็ไปจุดทูปขอขมาลาโทษเพื่อจะขอถ่ายทำ

คุณสุชาดานักข่าวของเราบอกว่าพอจุดทูปขอขมาปุ๊บลมพัดฟูมาเลยอะ

คือชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะแต่ก่อนยังไม่มีวัดเป็นพื้นที่รกร้าง
คนก็เลยไปฝังศพตรงนี้นะคะแล้วก็มาสร้างเป็นวัดที่หลังต้นไสต้นนี้
หลงเหลือเติบโตมาเนี่ยก็คือคู่กับวัดมาตลอดมีก่อนวัดซะด้วยซ้ำเชื่อว่า
สิ่งที่สิงสถิตอยู่ในต้นไสเนี่ยน่าจะมีแต่ไม่ได้ไปทำร้ายคนต้นไสมีมานาน
แล้วด้วยนะคะส่วนประเด็นที่ว่ามีคนเสียชีวิตต่อเนื่องหกศพ
แล้วก็ร่างทรงบอกว่าจะมีรายที่เจ็ดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็อยากจะให้ออกมาบอกหน่อยได้ไหมล่ะร่างทรงที่บอกว่าอาจจะมีศพที่เจ็ดน่ะ
ไม่ใช่ออกมาบอกเฉยบอกวิธีแก้ด้วยสิจะได้แก้กันนะคะ ครับ
กันนะ ก็คือเขาอาจจะมีแต่เขาอยู่แบบ เออเขาอยู่ของเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าจะมา
หลอกมาหลอนนี่ไม่มีนะ ป้าก็ไปขายของตีสี่ตีห้าไปป้าก็ไม่เห็นเจออะไรไปคนเดียวด้วยนะ
ขับมอไซค์ไปอะ มันก็ไม่เห็นมีอะไร
ที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ทางช่วยเหลือชาวบ้านมากกว่านะ
แต่เรื่องจะเอาชีวิตนี่ไม่ใช่หรอก ป้าไม่เคยเห็นมีนะ
จะมาชีวิตคนนู้นคนนี้
ด้านในปุ่นแพนลาอายุเจ็ดสิบห้าปีวัยยาวัจกรหรือผู้ทำกิจแทนพระสงฆ์
สะขุดก็บอกว่าดูแลวัดมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะต้นไม้ทุกต้นเคยตัดมาหมดแล้ว
โค้นทิ้งก็มีตัดแต่งกิ่งก็มีทุกครั้งก็ขอขมาทุกครั้ง
ไม่ได้งมงายนะคะก็บอกว่าคือก็เชื่อแหละสิ่งที่มองไม่เห็น
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่เบื้องต้นก็คืออย่าลบหลู่
ส่วนเรื่องของการเสียชีวิตต่อเนื่องหกศพเนี่ยค่ะทางวัยวัชกรก็บอกว่า
คนเขาก็มีโรคประจำตัวเขาก็เสียชีวิตเนื่องจากโรคประจำตัวของเขา
อยู่ที่ความเชื่อมากกว่าแต่อย่างงมงายนะคะ ครับ
ผู้ใหญ่เขาก็ป่วย อันนี้ก็ป่วย
ผมก็ยังไงล่ะมีแต่พวกโรคประจำตัวทั้งนั้นเลย
ผมก็สรุปไม่ถูก เออถ้าอยู่ดีๆตายเป็นนั่นเป็นนี่อะไรตายเนี่ย
ก็ไปอย่างหนึ่งนี่ผมยังถามเขาเลยไอ้ไอ้คนตัดเองอะ
มันเป็นอะไรไหมผมก็ยังว่านั่นแหละเขาก็ว่าไม่เป็นอะไร
ธรรมดาคนตัดมันต้องเป็นสิผมว่าอย่างนี้ ทางวัดก็เลยบอกว่า
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านครับเดี๋ยวจะมีการทำบุญใหญ่แล้วกันอืม
นะคะแล้วก็ใครจะไปขอโชคขอลาบขอเลขท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัด
ก็บอกว่าก็ไม่ว่ากัน ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ครับ อ่าก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วย